สำหรับใครที่คิดถึงพระเอกกระดูกเหล็กตลอดการอย่างมิตรชัยบัญชา
วันที่ แปด ตุลาคมนี้จะเป็นการครบรอบการจากไปครบ สี่สิบเจ็ด ปีเต็มของมิตรชัยบัญชา
ซึ่งต้องบอกว่าย้อนไปค่ะมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตลงขณะถ่ายทำภาพยนตร์ในปี สองพัน
ซึ่งปัจจุบันกระดูกถูกบรรจุอยู่ในเจดีเก่าแก่ภายในวัดท่ากระเทียมจังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งปัจจุบันนะคะมีการก่อสร้างเจดีขึ้นใหม่ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังศาลาหุ่นเรซินมิตรชัยบัญชาค่ะ
ส่วนด้านในสารานะคะทางวัดได้นำภาพถ่ายพร้อมกับนำวีซีดีภาพยนตร์ที่มิตรแสดง
ฉายให้กับผู้ที่เดินทางเข้ากราบไหว้หุ่นมิตรชัยบัญชาด้วย
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะถือว่ามีประชาชนจากต่างจังหวัดแล้วก็ทั่วจังหวัดเลยทั่วประเทศเลย
เดินทางเข้ามากราบสักการะขอพรกันเป็นจำนวนมากด้วยนะ
โดยในปีนี้ค่ะนายเจนพบจบกระบวนวันนะคะได้มีการหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเพชรชบุรี
เสนอให้มีการก่อสร้างอุทยานหนังไทยมิตรชัยบัญชา
ซึ่งจะเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งภายในวัดใกล้กับสาราหุ่นมิตร
เพื่อเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับมิตรแล้วก็ภาพยนตร์ไทยด้วย
เพื่อต้องการให้ประชาชนที่เดินทางมาได้รับความรู้และความเป็นมาของหนังไทยอีกทางหนึ่งนะคะ
นอกจากนั้นค่ะยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยนะคะ
ส่วนกำหนดการจัดกิจกรรมย้อนรำลึกถึงมิตรชัยบัญชาค่ะ
ก็จะมีขึ้นนะคะในวันที่แปดตุลาคมที่จะถึงนี้
โดยไฮไลท์ของกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือ
การเปลี่ยนชุดที่สวมใส่ให้กับหุ่นของมิตรชัยบัญชาที่ใช้อยู่มาเป็นเวลานานจน
ตอนนี้มีสภาพค่อนข้างที่จะซุดโทรมแล้วนั่นเองนะคะ
สำหรับใครที่คิดถึงผลงานของพระเอกกระดูกเหล็กคนนี้มิตรชัยบัญชานะคะ
ก็สามารถไปร่วมงานได้ที่วัดท่ากระเทียมจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ในวันที่แปดตุลาคมครบสี่สิบเจ็ดปีโอ้โหผ่านไปไวมาก
ซึ่งดิฉันบอกเลยว่ามิตรชัยบัญชายังอยู่ในหัวใจของแฟนหนังไทยตลอดการแน่นอน
คือ สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยระยะเวลานานเรายังเกิดไม่ทันแต่ว่ายังได้ยินชื่อเสียง
รวมไปถึงผลงานของเขาก็ยังคงอยู่นะครับคุณผู้ชม
สามารถที่จะไปร่วมลำลึกได้อย่างที่ใบตองบอกไป แปด ตุลาคมนี้นะคะ